จ้า อะเดี๋ยวยืนก่อนนะยืนถ่ายรูปภาพนิ่งก่อนแล้วค่อยนั่ง ใครไม่เปิดไมค์ เปิดแล้วเปิดแล้ว อุ้ยอุ้ย นี่นะนี่นะนี่นะ ไม่บอกหวังไหนเอาตรงกลาง
ไล่มาเลยจ้าคุณจ๋าจุ๋ยจ๋าเอาคุณจุ๋ยเอาฝั่งนี้ก่อนเลยถ้าอย่างนั้นหนึ่ง
สองสาม งาม กล้องลายเสือ
เพราะว่าแต่ไม่เพราะว่าไม่มีใครอัดเลยนะ มีของเราอันเดียว

นะกล้องเหลืองนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่พุทธพี่จุ๋ยกล้องน้องนะกล้องนี้นะคะค่ะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะมาหาอีกนะ

เออสูงหน่อยนะสูงหน่อยนะ

สูงมือ

ด้วย จริงจริง
สูงหน่อย

อะไรกัน เสียงเหมือนเด็กเลยอะ
แต่ แต่แซยิดอยู่นะ

ที่สองแล้ว ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต ดีค่ะ

เออ ไม่หอมไม่หอม

ไงบ้างครับ อ่างานตอนเช้าก็จะเป็นเอ่อมีทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็เอ่อเลี้ยงพระสงฆ์ค่ะ แล้วก็มี เดินขบวนขันหมากค่ะ แล้วก็
วันนี้วันนี้ถ้าเกิดประตูเงินประตูทองก็สิบประตูขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยสิบสองประตูครับ
แล้วก็ เอ่อกว่าจะผ่านแต่ละประตูไปได้ก็ค่อนข้างแบบยากพอสมควรสำหรับบางประตูครับ
เพราะว่ากว่าจะได้เจ้าสาวที่แบบว่าเป็นคนดีขนาดนี้มามาแบบเป็นเป็นคู่ชีวิต
มันก็อาจจะต้องมีอุปสรรคในการที่จะผ่านประตูเงินประตูทองกันสักนิดนึง
ครับผม พี่จุ๋ยล่ะครับความรู้สึกตอนที่แบบขันหมาก

ก็ก็จะถามตลอดค่ะว่าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วประตูไหนแล้วประตูไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมช้าจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ต้องมีแบบการเจรจาอะไรด้วยหลายอย่างเงี้ยเราก็เราก็แอบดู
ค่ะพอแอบดูเขาเข้าตึกแล้วมองไม่เห็นแล้วคราวนี้ก็จะนั่งถามแล้วว่าอยู่ไหนอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นมันก็เป็นเอ่อการแต่งงาน
แบบไทยๆที่คลาสสิกอยู่เสมอแล้วถือรู้สึกว่าความรู้สึกในตอนนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่แบบมันอธิบายยากนิดนึงค่ะ แต่ละด่านโหดไหมคะ แต่ละด่านก็โหดนี่คือโหดในเรื่องของให้ผม
ใช้พละกำลัง เช่นแบบวิดพื้น เช่นให้แรปเช่นให้

อะไรเงี้ยครับให้กับเอ่อคู่ของเราอะไรเงี้ยครับก็น่ารักมาก ๆเอ่อคุณปีใหม่คุณปีใหม่ให้ทำอะไรแล้วนะ อ๋อคุณปีใหม่ให้ ปีใหม่ให้ทำอะไรคุณ หอมแก้ม
แก้มใหม่ใช่ครับหอมแก้มปีใหม่แล้วก็ประตูก็เปิดนะก็จัดซองไปหนักเลยครับผม เจ้าเจ้าบ่าว

เพราะว่าก่อนที่เราจะสวมแหวนเราก็มีแบบ ผู้ใหญ่ให้พรอะไรเงี้ยครับ
พ่อคุณแม่ของจุ๋ยผู้ใหญ่ฝั่งจุ๋ยอะไรเงี้ยครับที่ยกลูกสาวให้กับเรา
ดูแลนะครับก็เป็นสิ่งซึ้งๆครับที่ที่แบบทำให้ให้เราสองคนก็มี
ตา ครับผม ได้มีการพูดอะไรระหว่างกันตอนสวมแหวน ตอนตอนสวมแหวนไม่ไม่ได้พูดเนาะ ยิ้มให้กัน
ก็เป็นตามความเหมาะสมค่ะ ก็รวมๆมาเพื่อให้มันอยู่ในในพานเอ่อขันหมากให้มันสวยงาม
แต่ว่าเหมือนคิดว่าสมัยนี้เขาคงไม่เอามากันทั้งบ้านอะไรอย่างนี้แล้วอะ
แล้วก็มันเป็นตามความเหมาะสมตามประเพณีที่บ้านค่ะ
ว่าเรื่องของความรักเนาะสำคัญมากกว่าเรื่องทรัพย์สินเงินทอง
แล้วทุกคนก็รู้ว่าพุทธเนี่ยเขาทำงานหนักเขาทำงานเพื่อแบบดูแลครอบครัวค่ะ
ก็ไม่ได้แบบเอ่อเรียกร้องอะไรแบบมากมายใหญ่โตแต่ทุกอย่างก็คือตามความเหมาะสมตามประเพณีที่ดีงาม อย่าง ชุดวันนี้ ใช้กี่ชุดคะชุด ที่ใส่วันนี้ของคุณพี่จุ๋มคนละกี่ชุด แหวนมีแล้วล่ะ ค่ะ เอ่อเจ้าบ่าวสี่นะคะแต่ว่าเจ้าสาวสามนะคะ เออ คือมัน

ก็จะเป็นแบบสูทสากลสีครีม
ก็จะเป็นชุดสูทสากลสีดำทักซิโดสีดำ
แล้วก็เอ่อมาแถลงข่าววันที่นักข่าวก็เป็น
สีน้ำเงินครับผม ใช่ สีงานแต่งของเรา พี่ขอย้อนกลับไปนิดนึงช่วงที่ ตัวผู้ใหญ่พ่อแม่
ฝากฝังอะไรกับคุณบ้าง ก็คุณพ่อคุณแม่จุ๋ยก็บอกว่าเอ่อจุ๋ยเนี่ยเขาเขารัก

แล้วก็ฝากดูแลลูกของพ่อด้วยนะฝากดูแลลูกของแม่ด้วยนะแล้วตอนตอนแบบ

แบบเสียงสั่นน้ำตาคลออะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยทำให้เราแบบ น้ำตาคลอแล้วก็เสียงสั่นไปด้วยครับ
พ่อเป็นคนร้องไห้ยากนะคะไม่ค่อย ไม่ค่อยจะร้องไห้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นวันสำคัญลูกสาวคนเดียวไงคะก็เลย
แบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเขาก็แบบรับรู้ได้ ฝั่งฝั่งครอบครัวพุทธนะฮะฝั่ง ครอบครัวพุทธจะเป็นแบบว่า
สายฮาแล้วก็คุณป๊าป๊าก็จะแบบว่าบอกว่าแบบมันตื้นตันจนพูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้ว่ามันเป็นวันดีๆของพวกเราซึ่งครอบครัว
ก็เลยจะมีผู้ใหญ่จากหลาย ๆ ช่องหลาย ๆ บริษัทหลาย ๆ ที่มารวมตัวในงานแต่งงานเราเรารู้สึกว่าเรามองภาพไปแล้วแบบว่าโอ้ยรู้สึกดีจังเลยอะไรเงี้ยค่ะ
คุณไพบูลย์คุณประวิตรนะคะ แล้วก็เอ่อคุณประชุม ทุกคนมาหมดเลยอะค่ะ

อนเย็นนะคะ เราก็รู้สึกว่าโหตั้งใจมางานของเราเนี้ยเราก็เลยแบบประทับใจก็ร้องไห้ตั้งแต่เปิดตัวเลยค่ะ ได้เป็นสามีภรรยา

บ้างคะ ไม่ อันนี้เป็นทางการเลย เป็นทางการ

ใช้ชีวิตเนี่ยก็เปิดเผยมากขึ้นทุกคนก็

มีภรรยากันค่ะ ก็จะดูแลกันไปตลอดอยู่แล้ว พุทธล่ะคะ

วันนี้หลังจากที่เราได้เข้าพิธีมงคลสมรสกัน
ในวันพรุ่งนี้ที่เราตื่นมาผมเชื่อว่า
ความรู้สึกที่ที่ผมมีให้กับเขาเนี่ยมันก็จะ

ดูแลเขามากยิ่งขึ้นไปอีก
เพราะว่าเขาคือคนที่เราจะใช้ชีวิตด้วยตลอด
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ
หลังจากวันนี้ก็เดินหน้ามีน้องเต็มตัวเต็มที่แล้วค่ะ
ยังมีเลยไม่ได้ เพราะว่าติดละครอยู่อะ
อาจจะขอสักประมาณสักสองถึงสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วค่อยวางแผนจริงจัง

สบายมากครับสบายมากครับผม ค่ะหลุยก็คิดว่ามันก็มัน
จดทะเบียนสมรสกันหรือยัง
ยังเลยค่ะ ก็ก็จริงๆมีเลิกอีกนะ

เปลี่ยนมาใช้นามสกุลเขาใช้คำว่านางสาวนำหน้าอยู่ไหม
คือตอนนี้ยังเป็นนางสาวอยู่ แล้วก็ด้วยความที่เราทำงานในวงการบันเทิงอะ
คนก็จะจำแล้วว่าเป็นแบบวรัทยานินคูหาค่ะ ชื่อในวงการบันเทิงคงยังเป็นชื่อนี้อยู่อะไรเงี้ย
มากๆเพราะว่าสารที่พี่เฟียสเลือกใช้มาคือสาร

ก่อนที่เราจะแต่งงานเราก็จะมี

แรกคือ สกอตแลนด์สวัสดีสกอตแลนด์
เพราะว่าช่วงหนึ่งเราไปดูเข้าเราก็แบบเลทไปเป็นเดือนเหมือนกัน
ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าพยายามให้เขาทำให้ให้ดีที่สุด

แต่ว่าเราขอบ้านของเราแข็งแรง
แล้วก็ไม่มีปัญหาในในภายหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ

หรือว่าพี่ในวงการบันเทิงที่
เขาแบบแต่งงานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาตอนมารดน้ำสังข์หรือว่าตอนมาขอไทย
ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็บอกเขาก็มีแซวเหมือนกันว่าแบบเอ่อเดี๋ยวเชิญมาอยู่ชมรมคนกลัวเมียด้วยกันนะครับอะไรเงี้ย
อย่างวันนี้เป็นวันพิเศษของทั้งคู่มีได้เหมือนพูดอะไรเป็นพิเศษต่อกัน
หรือว่าให้สัญญาต่อกันอย่างนี้นะคะ
คือพุทธเขาเป็นคนแบบทำให้เห็นอยู่ทุกวันอยู่แล้ว

แล้วก็ขออนุญาตผู้โม่ก็ขึ้นแม่ที่เค้าเคยเรียนรู้เราจุยเองก็เหมือนกันค่ะ
ต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยที่เขาเคยเลี้ยง
ดูเราจุ๋ยเองก็เหมือนกันค่ะฟ้า
ส่วนใหญ่จะเป็นการขอบคุณ พี่ๆแขกผู้มีเกียรติในงานมากกว่าครับ
ทั้งทั้งแบบพี่ๆผู้ใหญ่เพื่อนๆในวงการบันเทิงญาติสนิทมิตรสหายคุณพ่อคุณแม่
รวมถึงแบบคนที่มาช่วยทำให้งานแต่งของเราสองคนมันมันเกิดขึ้นมาได้
แล้วมันก็มี moment ที่มันแบบประทับใจในหลายๆ moment ทุกส่วน
อะไรเงี้ยครับก็อยากจะขอบคุณรวมถึง พี่ๆสื่อมวลชนด้วยครับที่ รักแล้วก็เอ็นดูพวกเรา
แล้วก็เอ่อคอยสนับสนุนพวกเรามาตลอดนะครับก็ขอบคุณมากๆเช่นกัน ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ นะให้ไม่เลยไหมครับ คือกว่าทั้งคู่กว่าจะผ่านเรื่องราวจนมามีวันนี้มันก็ไม่ใช่ง่ายอยากจะบอกอะไรกันละกัน เออกลุ่มแฟนคลับที่คอยกำลังใจเรา ก็เรา
เราจะบอกกันเสมออยู่แล้วครับคือ

เริ่มต้นมาไม่ไม่ได้แบบหอมหวานไม่ไม่ได้มีคน happy ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แรก
แต่ว่าคือเรารู้กันอยู่สองคนว่าเราเป็นผู้ที่ เราจริงใจให้กับเขาเขาจริงใจให้กับเรา
เราไม่ได้ไม่ได้สนหรือว่าไม่ได้มองเรื่องเรื่องเงินทองหรือเรื่องความดังหรือเรื่องชื่อเสียง
เราก็พยายามบอกเขาว่าเราจะสู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันเราจะ อดทน
แล้วเดี๋ยววันหนึ่งก็จะผ่านไปถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกัน

งานวงการนะครับจะให้ถุยลดงานลงไหมเพราะมันเป็นแม่บ้านบ้างอะไรอย่าง
หรือว่ามีน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะลดลงบ้างตามสภาวะร่างกาย
จุ๋ยยังไม่ได้พูดเลยว่าจะ

ขอบคุณค่ะที่ที่จับมือเราแน่นๆมาตลอดไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่จุ๋ยเข้าใจโลก

ของคนมากดังนั้นก็เลยณตอนนั้น
เจอปัญหาก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องหนักหนาสาหัส
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเราโดย
เราก็แบบไม่เคยคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมา
แต่เขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อมั่น

เพราะว่าพุทธจะคอยให้เกียรติอยู่เสมอ
ดังนั้นวันนี้คำพูดที่ครอบครัวจุ๋ยพูดให้พุทธฟังเนี่ย
ก็ดีใจที่ได้คุณมาเป็นลูกเขยรวมถึงให้เกียรติ
เราตั้งแต่ต้นจนถึงปลายอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็หลายๆคนก็เห็นอยู่แล้วว่าว่าปูเป็นยังไง
ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันพิสูจน์ให้เราเห็นได้ว่า

รักเขามากๆเหมือนกันพร้อมจะดูแลเขาพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไป
ค่ะ ซึ่งก็ขอบคุณมากที่รักกันแบบนี้มาตลอดเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน เรียบร้อยนะคะ เป็นการแถลงข่าวที่มีเหงื่อ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ รอนานหรือ เปล่า เดี๋ยวไปแล้วครับพี่ นักข่าว อ๋อ นักข่าวร่วมเลย แรงมาก นะอย่างนี้แหละ เฮ้ย คนกระเฉยติดหน้าหน้าหน้าหมัด เงินเงิน ขออนุญาตถ่ายเป็น